แต่ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนนะครับ
มีชายอายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนสติไม่ดีอะครับ
แล้วชอบคิดว่าตัวเองนั้นเป็นทหารอยากเป็นทหารมากนะฮะ
ไปเอาน้ำยาล้างจานมาซดในบ้านแล้วก็ทำให้เสียชีวิตเลยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าชอบชอบรักสันโดดนะฮะอยู่คนเดียวแล้วก็มีปัญหาด้านสมองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเป็นบ้านสองชั้นนะฮะ
ที่ตำบลกุฎโง้อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีครับ

ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบนายพิชิต อัจฉริยะนนท์
อายุห้าสิบเจ็ดปีสภาพนี่โอ้โหนอนหงายอยู่นะฮะ
แล้วก็มีขวดใส่น้ำยาล้างจานอยู่ข้าง
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
จากการไปถามญาติญาติเนี่ยบอกว่านายพิชิตนั้นเป็นคนรักสันโดษ
เรียนจบวิศวกรรมมานะครับเรียนจบวิศวะมานะ
แต่ว่าเรียนมากไปทำให้มีปัญหาด้านสมองและสติไม่ค่อยดี
เรียนมากไปหน่อยนะฮะนายพิชิตเนี่ยชื่นชอบการเป็นทหารมากเป็นพิเศษ
เมื่อทำอะไรก็มักจะคิดว่าตัวเองเป็นทหาร
ที่ผ่านมาเนี่ยมีอาชีพแบบเก็บของเก่าขาย
อันนี้เรียนจบวิศวะมาแต่ว่ามาเก็บของเก่าขาย
ญาติพี่น้องเองก็ช่วยกันบ้างดูแลกันบ้างนะฮะ
ยังเคยชวนไปอยู่ด้วยกันแต่ว่านายพิชิตนั้นก็ไม่ยอมย้ายไปจากบ้านหลังนี้
ตำรวจเองก็จะส่งศพให้กับแพทย์ไปผ่าชนสูตร
เพื่อไปหาสาเหตุการตายอีกครั้งแล้วก็จะมีการสอบส่วนเพิ่มเติม
หากญาติไม่ติดใจอะไรนะฮะก็ให้นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี